หมอปลาไปหาแล้วนะกรณีน้องผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดที่ชักตัวเกร็งตาเหลือกอะ
แล้วหมอปลาไปตรวจดู มีวิญญาณจริง เป็นยังไง
หมอปลาบอกสัมผัสได้ถึงวิญญาณจริงนะครับที่มีการแบบนี้
เพราะว่าดุสิตาน้องผู้หญิงคนนี้เป็นคนจิตอ่อน
เวลาไปเดินผ่านตรงไหนที่มันมีพลังงานแฝงเนี่ยก็ถูกแฝงร่าง
ทำให้ร่างกายอ่อนแอถ้าไปหาคุณหมอแบบนายแพทย์นะ
ก็อาจจะบอกว่าเครียดนอนไม่หลับวิตกจริตจนร่างกายสู้ผอม
หมอปลาบอกว่าไปไปอยู่บ้านหมอปลาหนึ่งสัปดาห์รับรองหาย
ดูสิตาไปไหมเธอบอกไปเพราะว่าไม่รู้จะรักษายังไงแล้วเหมือนกัน
มาดูแบบวิทยาศาสตร์แบบจิตบำบัดบ้าง
อาจารย์วันลบปิยมโนธรรมนักจิตบำบัดบอกว่า
อันนี้เข้าข่ายความผิดปกติทางความคิดอารมณ์พฤติกรรม
พอเจอปัญหาที่ถูกทำร้ายตัวเองอย่างเฉียบพลัน
ก็แสดงอาการออกมาด้วยการเกร็งเป็นโรคทรมา
โดยวิธีการรักษาจะต้องค่อยกระตุ้นเหตุการณ์
กลับสู่ภาวะปกติครับ
นี่ทั้งมุมหมอปลาและนักจิตบำบัดครับ